ชาวบ้านที่นั่นเขาลือเขาร่ำลือกันมาว่า
ว่ามีคนคนหนึ่งเขาฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนมาขออยู่ด้วย
งานนี้ไปเจอกับเรือตะเคียนที่ยังขุดไม่เสร็จด้วยนะ
ดูกันหน่อยแล้วดูดิเพียบเลยอะ
มีตั้งหลายตะเคียน เรื่องราวมันเป็นยังไงดูหน่อยนะฮะ ใช่
ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลและอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ขอโชคลาภก่อนเลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของตะเคียนมายังไง

เราอยากรู้จริงที่มาที่ไปของต้นตะเคียนเหล่านี้มันมายังไง
ก็ไปถามเจ้าของบ้านนางสาวสุพัตราถาวรอายุสี่สิบปี

ฝันฝันว่ามีคนมาขออยู่ด้วยตอนที่เห็นยืนอยู่ที่บริเวณสะพานทางเข้าหมู่บ้านโน้น
และเมื่อเธอตื่นรีบเลยรีบไปเล่าให้สามีฟัง
จากนั้นฮะ งั้นก็พาไปพาไปไปดูหน่อยซิว่ามันอยู่ตรงไหน
ปรากฏว่าไปเจอฮะ ไม่ได้ไปเจอคนที่มาเข้าฝันนะ เจออะไรอะ
แต่ไปเจอกับท่อนไม้ตะเคียนขนาดใหญ่แบบนี้เลย
มันจมอยู่ในคลองข้างตะลิง
อันนี้ก็ต้องรีบเรียนเชิญมาแล้ว
ในเมื่อเจอกับต้นตะเคียนแบบนี้ก็ทำการตรวจสอบแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านนะครับ
แล้วพบว่านี่มันเหมือนกับเป็นเรือตะเคียนที่ยังทำไม่เสร็จหรือเขาเรียกว่าขุด
ขุดเรือไม่เสร็จ เนี่ย อ๋อ
มันอยู่ตรงนั้นไงแล้วเนี่ยฮะ เจอนะเจอเยอะ
เพราะที่บ้านของเธอไม่ได้มีแค่ต้นเดียว ตอนนี้มีอยู่สี่ลำสี่ต้นก็ไปแล้ว
โอ้โหแล้วบอกว่ามาจากของเดียวกันนั่นแน่เมื่อประมาณสักสามปีก่อน
โอ้ทีนี้ลูบถูไถกันสนุกสนานแป้งมาเพียบเลยครับ
งั้นถามหน่อยสิโรยแป้งถูกันไปอย่างเงี้ยเห็นอะไรกันบ้างครับ
เต็มเต็มเต็มคาราเบล

ถ้าอย่างนั้นใช้เวลาก็ได้พร้อมจะเสียเวลาด้วยอยู่แล้วค่ะ
รอหน่อย งั้นรอกันไปออกมาแล้ว
อันนี้เห็นค่อนข้างจะมีความชัดสักครึ่งหนึ่งไม่ชัดอีกครึ่งหนึ่ง